คือมีสองคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มางัดตู้เติมเงินกลางดึกเลยนะฮะ
ส่วนเจ้าของบ้านได้ยินเสียงอะไรกุกกักกุกกัก
แล้วก็ส่องแล้วเห็นแล้วว่าเป็นคนร้าย
ทีนี้คนร้ายรู้ตัวว่าเจ้าของบ้านเห็น

แต่เจ้าของบ้านขับรถไล่ล่า

ไปไหน มึงไปไหน มึงไปไหน
Huh? แม่
โอ้ หืม นี่ไปไหน
แม่งกระสั่ง

แม่ แม่ แม่ แม่.
หายไปเลย เอ๊ะ
มา

เป็นช่วงที่ผู้เสียหายขับรถไล่ชนเลยนะคุณนะ
เลี้ยวซ้ายบ้างขวาบ้างออกเลนบ้าง

ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ในช่วงตีสามของคืนวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนโคกบกในตำบล
ควนกรดอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เหตุการณ์นี้ถามว่าจับคนร้ายได้ไหม
สรุปสุดท้ายคนร้ายโดนจับคุณ
ตำรวจนำตัวคนร้ายทั้งสองคน
ที่เป็นคนขี่และคนซ้อนรถจักรยานยนต์
ที่ถูกผู้เสียหายขับรถไล่ชนแบบนี้นะฮะ
คนร้ายก็คือนายอดีศักดิ์ธรรมศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
และนายสมเจตคล้ายโตอายุ ยี่สิบหก ปี
ตำรวจนำตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
ทั้งคู่ให้การนะครับว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์
ออกมาจากบ้านพักในจังหวัดพัทธลุง
มุ่งหน้าข้ามจังหวัดมาที่นครศรีธรรมราช

เพราะคิดว่าชาวบ้านคงจะทิ้งบ้านหนีน้ำท่วม

เอ้าคุณจะมาซ้ำเติมแบบนี้ได้ไงนะฮะ
ชาวบ้านเขาไม่ได้หนีน้ำท่วมไปไหนนะฮะ
เขายังอยู่บ้านแต่คุณมางัดแงะในที่เกิดเหตุ
คุณก็เลยถูกเจ้าของบ้านเขาตามไล่ล่าแบบนี้นะครับ

ว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนมาเรื่อยฮะ
กระทั่งไปเจอร้านขายโทรศัพท์มือถือ
แล้วใช้แฉลงที่นำติดตัวมาด้วยเนี่ย

ได้โทรศัพท์มาหกเครื่อง
แล้วก็ยังย่ามใจนะฮะตระเวนก่อเหตุอีกนะครับ
ต่อมามาเจอตู้เติมเงินโทรศัพท์

เจ้าของบ้านก็เลยขับรถไล่ล่า
ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี่แหละครับ
ขณะที่นางสาวดาราวัลอายุสามสิบห้าปี

ผู้ชายคนหนึ่งเรียกแม่แม่แม่ตามไม่ใช่

แต่เป็นภรรยาเขาเขาเรียกแม่แม่
นะฮะนี่แหละครับนางสาวดาราวัลเนี่ย
นำรถเก๋งคันที่สามีขับชนคนร้ายเนี่ย

แล้วก็ชี้ให้ผู้สิทธิ์ข่าวดูกระจกรถ

จากการที่คนร้ายหลังจากขับรถหลบหนี

คนร้ายเขาก็เหมือนไม่ยอม

แล้วก็เอาอะไรมาตีรถเหมือนกัน

คนร้ายเอาแฉลงที่เมื่อกี้ไปงัดบ้าน

เอามาตีรถ ของพวก เธอนะฮะ หายไปเลย

สามีจึงตัดสินใจลงมาดู

ที่กำลังงัดแงะตู้เติมเงินอยู่

รีบขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไป ส่วนสามีพร้อมกับเธอเองเนี่ย ไม่ยอมเหมือนกัน
คือสามีไม่ยอมเลยนะคุณนะ ขับรถเก๋งไล่ล่าเลยนะฮะ
เพราะดีเธอบอกว่าเคราะห์ดีอย่างหนึ่ง

ถ้าคนร้ายมีปืนชักปืนยิงเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้เสียหาย
คนที่ขับรถไล่ล่าได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้

แล้วก็เตือนสำหรับผู้เสียหายด้วยอย่างหนึ่ง
การจะไปจับคนร้ายไล่ล่าเองเราก็ต้องระวังด้วยนะฮะ
ส่วนตัวคนร้ายอย่าไปซ้ำเติมพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเลย

ใช่ค่ะแล้วก็มองในมุมกฎหมายเนี่ย
ถึงแม้ว่าคนที่คุณไล่ล่าจะเป็นโจรนะคะ
แต่ว่าคุณไม่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมาย
ถ้าเป็นตำรวจเนี่ยตำรวจเขามีสิทธิ์ไง
แต่ว่าคุณเป็นปุตุชนคนธรรมดาทั่วไปไม่มีสิทธิ์นะคะ

ถ้าเกิดว่าไปชนเขาตายเนี่ยคุณโดนข้อหาพยายามฆ่าก็ได้นะ